อีกหนึ่งเรื่องนะครับพาไปดูความสามารถพิเศษ
ของสุดยอดกู้ภัยที่ไล่จับงู

กู้ภัยเขาไปจับงูมันเลื้อยเข้าไปในศาลเจ้าเล็กอะ

ร้านขายรถจักรยานแล้วผมบอกว่ามือเกือบเปล่าใช่ไหม

เพราะว่ามือสวมถุงพลาสติกไว้

คือไม่ได้มีอุปกรณ์แต่มีถุงพลาสติกแทน

น้องคนนี้ชื่อว่าธีรพัฒน์ชอบผล
เป็นอาสานะครับเป็นอาสาสมัครที่อาสาเลยนะ
อาสาไปจับเจ้างูตัวนี้ด้วยตัวเขาเอง

ถึงแม้ว่างูมันจะตัวเล็กนิดเดียว

งูก็คืองูฮะ แล้วดูน้องเขาจับสวม ค่ะ
เอามือเนี่ยสวมถุงพลาสติกแล้วก็จับงูเนี่ยออกมา

ไปถามเจ้าของร้านคุณมารินแซ่เจียมเล่าว่า
ขณะที่ตัวเธอกำลังจะเดินไปหยิบยางรถจักรยาน

เหลือไปเห็นงูตวงสีดำเลื้อยอยู่

โอ้โหตกใจทางใครทางมัน
เธอวิ่งกระโดดออกไปอยู่หน้าร้าน
เนื้อตัวสั่นไปหมดด้วยความที่กลัวงู
ก็เลยรีบโทรไปแจ้งกู้ภัยสุดท้ายได้
น้องธีรพัฒน์สุดยอดซุปเปอร์ฮีโร่ตัวน้อย
มาจับเจ้างูตัวนี้แหม
ฝีมือนี่สุดยอดโตมานี่

ที่เขาเห็นเหตุการณ์ดังนั้นก็ไม่รอช้าสิจ๊ะ

ตอนที่พี่กู้ภัยเขาจับเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ

กำลังจะจับมันใส่กระสอบไม่ทัน
พอปล่อยปุ๊บน้องไปเลย พี่ไปเลย พรวดเลย โอ้ย
เลื้อยออกไปอย่างรวดเร็วเข้าป่าไปแบบสบายใจไม่หันมาเหลียวมองไม่ร่ำลากันสักคำเออดูสิไปหายวับ ในพงหญ้า บ๊าย บาย ไม่ขอบคุณสักคำ เฮ้ยเฮ้ย อี ดี ดีแล้วดีแล้วที่มันไปอะไม่ ไม่หันมาแว้งกัดก็ดีแล้ว ค่ะ แหมนะก็ถือว่าต่างคนต่างอยู่แล้วกันที่ใคร ที่เขานะคุณนะ วันหลังอย่ามาแบบเออ ครับ